ผีเนี่ยนะมันไม่ได้หลอกแต่คนแล้ว
เพราะเรื่องนี้เขาบอกว่าผีมันไปหลอกพระหลอกเนรด้วยครับ

โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ พระถึงขั้นร้องโอ้เลยทีเดียว

โดนแล้วโดนแล้วโอ้โดนแล้ว
เสียงหัวเราะปริศนาเป็นของใครมาจากไหนล่ะคะ
นั่นแหละครับเราต้องไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
ที่ชื่อว่านิติพลเขาแชร์คลิปนี้พร้อมกับข้อความว่า
มาทำไมเวลานี้ของจริงเสียงจริงไม่มีสแตนอิน
เจ้าของเสาตกน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย

เรื่องราวชักจะเริ่มเข้าท่า
เพราะตามตำนานที่เล่ามาไอ้เสาตกน้ำมันเนี่ย
ว่ากันว่าเฮียนนักนะฮะคุณผู้ชม
เหตุมันเกิดที่นี่วัดดงมันตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คือในคลิปเนี่ยมันปรากฏว่ามันเป็นห้องนอน

แล้วเนรรูปหนึ่งร้องออกมาพร้อมกับมีเสียงคล้ายๆกับเสียงผู้หญิงหัวเราะ แต่เป็นเสียงผู้หญิงอะ

แล้วยังไงต่อล่ะคะ โอ้เช้ามาตัวสามเณรที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะ จับไข้เอาพูดตรงๆนะเวลาโดนผีหลอกเคยได้ยินไหมจับไข้หัวโกรนน่ะ เออโดนผีหลอกไงล่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยไป ถามพระพี่เลี้ยงนะครับพระธัญวัฒน์หรือหลวงพี่อันท่านเล่าแบบนี้ว่า ค่ะ
วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาคุณนักข่าวเว้ย เสาที่ตกน้ำมันเดี๋ยวให้ดูกันหน่อย ยังไง
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอายุร่วมร้อยปีนะ วันดีคืนดี
ยังไง น้ำมันมันไหลออกมา พระและเณรบางรูปเคยนะ เคยเห็นหญิงแก่นั่งอยู่ที่บันไดอะ ยังไงคะ
ก่อนที่หญิงแก่รายนั้นจะหายไป หลอนสิคะ
โดนหมดแล้วเขาบอกว่าที่นี่โดนหมดแล้วพระเนรโดนกันทุกรูปโดยเฉพาะ เนรเฟรชชี่ ก็คือเนรที่มาบวช
ใหม่ เน้นรุ่นน้อง เอออันนี้เป็นการรับน้องใช่ไหมล่ะ

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม
นะเราก็คงจะเคยได้ยินกันมาเยอะ ใช่
ผีหลอกพระหลอกเนร
เอาจริงนะถึงขั้นเอาไปทำเป็นนงเป็นหนังอะไรมันก็
มีเยอะแยะ แต่ถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ไม่ฟันธงหรอกมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันก็มี ค่ะ ถูก
อ่านั่นน่ะสิของแบบนี้ไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใครจะเจอบ้าง